ผ่านมาที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกตผู้สื่อข่าวรายงานเข้ามาว่าบรรยากาศสื่อมวลชนมีสื่อมวลชนทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับจำนวนมากนับร้อยสำนักไปปักหลักรอทำข่าวพรรคไทยรักษาชาติที่เดินทางเข้าไปถึงที่กกตเพื่อยื่นรายชื่อแคนดิเดตของนายกรัฐมนตรีในนามของพรรคที่กกตครับ และเมื่อเวลาประมาณเก้านาฬิกาพรรคไทยรักษาชาติได้เดินทางมาถึงและทำการยื่นชื่อบัญชีนายกรัฐมนตรี

โดยได้มีการเสนอทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัฐราชกัญญาสิริวัฒนาพัน
วดีเป็นบัญชีรายชื่อนายกรัฐมนตรีคนเดียวของพรรค ทางด้านของนายปรีชาพลให้สัมภาษณ์ระบุว่าพรรคไทยรักษาชาติเสนอชื่อทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเป็นบัญชีนายกรัฐมนตรีคนเดียวของพรรคโดยเป็นมติของกรรมการบริหารพรรคที่ได้มีมติจึงประสานไปและท่านได้ตอบรับคำเชิญกลับมา